เอาล่ะไปดูเหตุที่นักเรียนช่างขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงกันโอ้โหอย่างกันในหนังนะครับ
กลุ่มคู่กรณีนะคือตายหนึ่งเจ็บสอง
แต่มีคนโดนลูกหลงแล้วไม่ใช่ลูกหลงธรรมดาเป็นลูกปืน
ลูกปืนคือเด็กปั๊มอยู่ในปั๊มคุณผู้ชมไปดูหวัดเสียวฮะ

พี่ตุ๋งเบาๆอุ้ยพี่ตุ๋งเบาๆอุ้ย ขนาดมัน

แล้วเพกล้องนี้ได้ไหม ใช่ไหมเด็กปั๊มคนนี้ใช่ไหมคุณนัทพงศ์
เห็นจังหวะเขาสะดุ้งไหมครับคุณพระราพรดูนะดูนะ เนี่ยเขาหลบอยู่ใช่ไหม

เข้าใต้ราวนม โอ้หวัดเสียวเสียววูบแทนเลยเนี่ยนะฮะนี่เป็น
จากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันนะครับบริเวณปากซอย
แก่งามสิบสี่บางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเด็กปั๊มยืนพิงกำแพง
อยู่อุ้ย โอ้โหกระตุกไปทิ้งเข้าราวนมไปแล้วครับกระสุน
เป็นการไล่ไล่ยิงกันอะนะฮะไล่ยิงกันที่ถนนหน้า
อย่างที่บอกไปเข้าใต้ราวนมซ้ายไปสะดุ้งเฮือกนะครับ
แล้วไม่ใช่คิมวินคนนั้นที่คนเดียวที่ถูกยิงนะมีวัยรุ่นอีกสองคน
คนหนึ่งชื่อพัชรพลถูกยิงเข้าท้อง
อีกคนชื่อนายภูเมฆถูกยิงเข้าหน้าอก
หลังก่อเหตุทั้งหมดขี่จักรยานยนต์แลกแยกย้ายกันหนีนะฮะเอาไป

ตอนมาในเหตุแล้วก็เด็กช้างอะสองคนแล้วก็เพื่อนเขารออยู่

นัดเลยใช่ไหมที่เราได้ยินเสียงปืน

ตอนนั้นเรายังไงเพื่อนเราแล้วเราไปหลบไหน

แล้วเพื่อนเราเจ็บนี่ตอนนั้นเรารู้ไหม
แล้วก็จับหน้าอกนอนลงตรงนี้

แผลแผลแผลที่ที่ที่ตัวลึกไหม?
น่าจะโดนไอ้ลูกทรงเข้าไปในตัวพี่

ที่โดนเข้าใต้ราวนมไป

เอาคุณผู้ชมไปดูภาพอีกมุมหนึ่ง
เป็นกล้องหน้ารถของทีมอาสาสมัครบางบอน

ช่วยกันเอาผู้บาดเจ็บคือนายภูเมฆ

ถูกกระสุนไม่ทราบขนาดเข้าหน้าอกหนึ่งนัด

หลังจากถูกยิงนะครับก็ เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา นี่
ค่ะนี่รถกู้ภัยมาแล้วแต่ไม่ทัน

คือเข้ากระสุนเข้าจุดสำคัญ ค่ะ

มารอพบพนักงานสอบสวนทั้งคู่ยืนยันว่า
อยู่บ้านลูกฉันเป็นคนดี
ลูกฉันเป็นคนดีไม่รู้ว่านอกบ้านจะเป็นยังไง

แต่หากลูกผิดจริงก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
เอาลองฟังคุณพ่อคุณแม่หน่อยฮะ เกินที่ตัวเรามองเห็นแล้วคือเขาไม่ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรที่เราไม่ไม่ทราบ ครับ เอา
พ่อของนายภูมิเมฆนะครับมารอรับศพลูกชายซึ่งกำลังเศร้าเลยนะฮะ
ไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้นนะครับ
ก็ขอให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์คนรุ่นหลังเห็นแล้วดูไว้นะฮะ
คือท่านก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าข้าม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับพ่อด้วยนะครับ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาพลตำรวจตรีพงศ์อานันต์คล้ายคลึงครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าเรียกประชุมตำรวจฝ่ายสืบสวนนะครับ
เพื่อคลี่คลายคดีแบ่งกำลังทำงานออกเป็นสามส่วน

สาเหตุเกิดจากเด็กนักเรียนอาชีวะสองสถาบัน
มีปัญหาวิวาดกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
พอมาเจอกันปั๊บเนี่ยก็มีการท้าทายกันแล้วก็ใช้ปืนที่พกติดตัวมายิงใส่กันครับคุณผู้ชมฮะ
จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอย่างที่ผมเล่าไป
ตำรวจสามารถพิสูจน์ตัวบุคคลนะครับได้บางส่วนแล้ว
คุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายมาได้ขณะนี้รวมสี่คนด้วยกัน
ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ
นะครับ มันเป็นเรื่องกระบวนการในการสอบสวนที่เราดำเนินการอยู่ แต่แต่อย่างให้อยากให้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเราพิสูจน์ทราบได้แล้วทั้งสองสองสถาบันนะครับ สองกลุ่มนี้เคยมีเหตุทะเลาะวิวาทกันมาก่อนหน้านี้ไหมคะ ก็อยู่ระหว่างการมอบหมายให้ให้ทางฝ่ายสืบสวนดำเนินการครับ
กฎหมายมีครับถ้าถ้าเรามีพยานหลักฐานไม่ถึงพ่อแม่ก็ต้องถูก นะครับ
เรื่องของการไม่ไม่ควบคุมไม่ดูแลนะครับมีกฎหมายรองรับที่เราจะต้องดำเนินการครับ

ผู้ที่ได้รับลูกหลงอะค่ะ ทางมาตรการความช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรบ้างไหมคะ ครับ
มีมาตรการแน่นอนครับเราเราขณะนี้เนี่ยผมได้มอบหมาย
เอาเนี่ยนะฮะท่านผู้การนเก้าถ้าเป็นภาษาข่าวภาษาหนังสือพิมพ์บอกลั่น ลั่นดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แม้ว่ากลุ่มเหล่านี้จะเป็นเยาวชนก็ตามนะครับแล้วหากสืบสวนไปพบว่าพ่อแม่ผู้ปกครองอะ
ขาดการดูแลเอาใจใส่เดี๋ยวโดนด้วยนะครับเพราะว่าจะผิดตามเรื่องของการเพิกเฉย
นะฮะไม่ดูแลผู้ที่อยู่ในความปกครองให้ไปก่อความเดือดร้อนนะครับ ค่ะ
จากนี้ไปก็เป็นเรื่องของการติดตามไล่ล่าตัวมาดำเนินคดีแล้วล่ะสำหรับผู้ก่อเหตุนะคะ